อายุทยามีคนตกน้ำเหมือนกันคุณผู้ชมพี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
คนนี้เขาทำงานอยู่บนเรือบรรทุกสินค้า
ในแม่น้ำเจ้าพระยาปรากฏเขาพลัดตกลงไปฮะทีนี้
ตอนที่ทีมนักประดาน้ำไปช่วยเหลือเนี่ย

เขาหาจุดที่ลงน้ำแบบปลอดภัยไม่ได้อะ
นี่แหละครับทีมนักประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยอายุทยาเขาทำยังไงล่ะพอไม่มีจุดน้ำที่มันปลอดภัยเขาต้องใช้รถตักดินนะต้องใช้รถตักดินมาลำเลียงนักประดาน้ำลงไปในแม่น้ำเจ้าประยาแบบนี้ครับนี่ค่อยลงไปค่อยลงไปฮะถามว่าทำไมล่ะทำไมทำไมต้องทำแบบนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยระดับน้ำมันอยู่ต่ำกว่าตะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังดึงผ้าใบอยู่บนเรือแล้วพลัดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็จมหายไปเลยตรงนั้นมันใกล้ๆท่าเรือบริษัทลานนาในอำเภอนครหลวงก็เลยมีการประสานทีมเจ้าพระยาซึ่งเป็นทีมประดาน้ำของหน่วยกู้ภัยมาลงดำน้ำค้นหาครับ ค้นหากันอยู่พักใหญ่ ก็พบร่าง ของคนที่พลัดตกไปเป็นร่างไร้วิญญาณ
ไปอยู่ใกล้กับจุดพลัดตกเรือนี่แหละไม่ได้ไกลกันเลย ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธวัชชัยหูคำมีอายุห้าสิบสามปี
นี่แหละครับตอนเจอนะฮะ
ค่อยลำเลียงร่างขึ้นมานี่นะฮะ
ลำเลียงขึ้นมาที่รถตักดินนะครับ
ค่อยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมานี่แหละฮะ แล้วก็
พอเอาขึ้นมาจากแม่น้ำได้เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งไปชนะสูตร

ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ